การจากไปของสตีเฟน ฮอว์กิง
เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ขณะมีอายุ เจ็ดสิบหก ปี
ตอนที่เป็นหนุ่มอายุประมาณสักยี่สิบกว่าปีท่านเอง
ขณะเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัย
อยู่นั้น เขาก็เกิดป่วยเป็นโรค
เป็นโรคระบบประสาทเสื่อม
ที่ทำให้สมองไม่สามารถสั่งการให้ร่างกาย
ปฏิบัติหรือทำดังที่คนทั่วไปทำได้
อย่างเช่นการพูดการขยับการเคลื่อนไหวต่างๆ
จนกระทั่งในที่สุดฮอว์กิงขยับเคลื่อนไหวไม่ได้เลย

แต่โดยอาศัยเทคโนโลยีอาศัยคอมพิวเตอร์
อาศัยคนมีน้ำใจอาศัยกำลังใจ
ช่วยเขาทำให้เขาสามารถทำงานวิทยาศาสตร์ได้
ซึ่งฮอว์กิงมีลักษณะพิเศษคือ
กล้าพูด กล้าแตะ กล้าวิจัย
ประเด็นที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วๆไปไม่อยากจะแตะ
เช่นเรื่องของเวลาเรื่องของมนุษย์ต่างดาว
ในที่สุดหลังจากที่หมอวินิจฉัยว่า

เขาก็อยู่ได้จนกระทั่งถึงอายุเจ็ดสิบหกปี

มีการส่งสัญญาณจากกล้องโทรทัศน์วิทยุ
ไปที่หลุมดำอยู่ห่างจากโลกไป สามพันห้าร้อย ปีแสง
เป็นเสียงดนตรีแต่งขึ้นมาใหม่
และมีคำพูดของฮอกกิ้งอยู่ในเสียงดนตรีด้วย
นั่นก็เป็นเกียรติสูงสุดว่าในระหว่างนั้น
เสียงของฮอว์กิงกำลังเดินทางไปสู่หลุมดำแล้ว
และเรื่องราวชีวิตของฮอว์กิง
ก็จึงเป็นเรื่องที่น่าศึกษา
เป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจ
ให้กับทั้งคนพิการ แล้วก็ในวงการวิทยาศาสตร์ด้วย
ดวงจันทร์เทียมและ ดวงอาทิตย์เทียมจากจีน
ได้พัฒนา สิ่งที่จะเรียกว่าเป็นดวงจันทร์เทียม
จริงๆก็เป็นดาวเทียม แต่จะทำหน้าที่เป็นดวงจันทร์ เทียม
ก็คือจะสะท้อนแสงอาทิตย์ให้ ฉายแสงลงมาบนโลก
แล้วก็พร้อมจะส่งดวงจันทร์เทียมขึ้นไปสู่อวกาศ ในปี สองพันยี่สิบ ก็อีก สอง ปี
ดวงจันทร์เทียมนี้จะสว่างกว่าดวงจันทร์จริง ประมาณแปดเท่า
ในแง่ของเทคโนโลยีคงไม่มีปัญหา เพราะว่าประเทศจีนปัจจุบันนี้ก้าวหน้ามาก
แต่มีประเด็นเพื่อด้านเศรษฐกิจครับ
นั่นก็คือมีเป้าหมายจะใช้แสงดวงจันทร์เทียมให้แสงสว่างแก่เมืองเฉิงตู
แทน ไฟฟ้าแสงสว่างจากไฟฟ้าจริง จะสามารถประหยัดค่าไฟฟ้าได้ปีละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านดอลลาร์
อีกข่าวหนึ่งก็เป็นเรื่องของดวงอาทิตย์เทียม
ดวงอาทิตย์เทียมนี้ยิ่งเป็นข่าวฮือฮามากทีเดียวที่เมืองเหอเฟย
ในปัจจุบันนี้ทั่วโลกนะครับ ความหวังใหญ่ที่สุด ของ วงการวิทยาศาสตร์และของมนุษย์ก็ได้
ก็คือการแก้ปัญหาพลังงานขาดแคลน
ขณะนี้เราสามารถใช้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ผลิตไฟฟ้าได้
แต่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทั้งหมดทั่วโลกปัจจุบัน เป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แบบฟิชชัน
ก็มีปัญหามากเกี่ยวกับเรื่องของกัมมันตภาพรังสีเรื่องของ วัสดุหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เป็นขยะกัมมันตรังสี
แต่ว่าความหวังที่ยิ่งใหญ่คือการสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟิวชั่น
ก็เหมือนกับการสร้างดวงอาทิตย์เทียม แต่ควบคุมได้ แล้วก็จะได้พลังงานออกมามหาศาล
โลกร้อน กับการลดลงของประชากรแมลง หกสิบ เท่า
เป็นข่าวเกิดขึ้น

ถึงปีคศ

ลดลงถึง หกสิบ เท่า

อุณหภูมิของโลกได้ร้อนขึ้น สอง องศาเซลเซียส
และนี่เป็นผลที่เหมือนกับว่าคำเตือนที่ชัดเจนมาก
ว่า ภาวะโลกร้อนนั้นส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ
ต่อชีวิตบนโลกอย่างแท้จริง
จริง
ที่ทดลองนี้เป็นพันธุ์สุนัขสปริงเกอร์สเป
แต่ก็มีรายงานว่าใช้พันธุ์ลาบราดอร์

เขานำตัวอย่างให้สุนัขดมกลิ่นถุงเท้าของเด็กแอฟริกา
จำนวน สามสิบ คน

สุนัขดมกลิ่นนี้ตรวจจับได้จริง

สำหรับเด็กติดเชื้อที่ยังไม่แสดงอาการ
แต่สำหรับคนที่ไม่ติดเชื้อ
ปรากฏว่าถูกต้องถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว
ถามว่าเท่ากับการไปตรวจเลือดไหม

ผลของการ ทดลองครั้งนี้
ก็ทำให้เกิดความหวังขึ้นมา
ว่าเออนี่เราจะมีมนุษย์จะมีผู้ช่วยคนใหม่
ถึงดาวเคราะห์น้อยคุกคามโลก
นั่นก็คือการเดินทางของยานไฮยาบูซ่า

ตั้งแต่ปีคศ
ในปี สองศูนย์หนึ่งแปด ถึงแล้วถึงเป้าหมาย
ก็จะไปศึกษาดาวเคราะห์น้อยดวงนี้
แล้วก็จะเก็บตัวอย่างใส่เป็นแคปซูล
แล้วก็เดินทางกลับมาอย่างโลก

สองศูนย์หนึ่งหก

ของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
จากอวกาศเป็นเวลาเกือบสองปี
ดาวเคราะห์น้อยสองดวงนี้
เป็นดาวเคราะห์น้อยประเภทคุกคามโลก
เพราะว่ามันมีโอกาสชนโลก
แต่ท่านผู้ชมไม่ไม่ต้องวิตกนะครับ

เพราะว่านักวิทยาศาสตร์ทราบทุกขณะเวลาว่า

โอกาสจะชนโลกเป็นอย่างไร
นามัยโลก รับรองยาเอดส์ไทย

ก็คือมีการแถลง
จากประธานองค์การเภสัชกรรม
ให้คำรับรองยารักษาโรคเอดส์ไทย
ชื่อเอฟฟาไวเลนส์

ประเทศไทยเรามีชื่อเสียง
มีผลงาน มีนักวิทยาศาสตร์ทำงานวิจัย
เกี่ยวกับ การรักหาวิธีต่อสู้กับ

โดยปกติเราต้องสั่งซื้อจากต่างประเทศ
ขวดละราคากว่า หนึ่งพัน บาท
แต่เมื่อองค์การอนามัยโลกรับรองแน่นอน

ก็จะมีราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อขวด
คือข่าว หลุมดำ

ที่ใจกลางกาแล็กซี่ทางช้างเผือก

ฉบับวันที่ห้าเดือนเมษายน

ก็เพิ่มองค์ความรู้ใหม่เข้ามา
ข้อมูลใหม่เกี่ยวกับกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรา
แล้วก็ยืนยันที่ใจกลางกาแล็กซี่ทางช้างเผือก
น่าจะมีหลุมดำเป็นจำนวนมาก

ถ้ากาแล็กซีทางช้างเผือกเหล่านี้
มีหลุมดำยักษ์อยู่ตรงใจกลาง
แถมยังมีหลุมดำอื่นอีกมากมาย

ก็เรียนท่านผู้ชมครับไม่ไม่ต้องวิตกครับ
ใช่ วันหนึ่งในอนาคต

อาจจะกลายเป็นหลุมดำทั้งหมดเลย

แต่กว่าจะถึงเวลานั้น

เพราะว่าตามความรู้ในปัจจุบัน
โลกเราคงจะอยู่ได้
ก็คงอีกประมาณสัก สามพัน ล้านปี
เพราะว่าจากองค์ความรู้ของเราเกี่ยวกับดวงอาทิตย์
ทุกวันนี้ดวงอาทิตย์ของเรานี้เป็นดาวแคระเหลือง
แต่ในอนาคตเขาจะเปลี่ยนเป็นดาวยักษ์แดง

เขาก็โตขึ้นโตขึ้นมากินดาวพุธ
มากินดาวศุกร์ยังไม่พอ

หลังจากนั้นดวงอาทิตย์ก็จะหดตัวใหม่

เพราะฉะนั้นเรื่องการค้นพบหลุมดำใหม่ครั้งนี้
ก็ไม่มีอะไรที่น่าวิตกว่าจะคุกคามโลก
นางริกาวันสิ้นโลก อีกสองนาทีถึงเที่ยงคืน
เป็นข่าวใหญ่เมื่อต้นปี
มีการตั้งเวลาใหม่ ของนาฬิกา ที่เรียกว่า
นาฬิกาวันสิ้นโลกก็เหมือนกับเป็นคำเตือน

สภาวะการของโลกเป็นอย่างไร
ถ้าหากว่านาฬิกาถูกตั้งเอาไว้ยิ่งห่างไกล
จากเวลาเที่ยงคืนเท่าไหร่
ก็แปลว่าเราก็ค่อนข้างจะผ่อนคลายได้

เขาดูภาวะโลกร้อนว่าเป็นภัยร้ายแรงต่อมนุษยชาติ
เขาดูปัจจัยการคุกคามจากเทคโนโลยี
แล้วก็แน่นอนถ้าไปทุเรื่องปัญญาประดิษฐ์
แล้วก็ความก้าวหน้าในเรื่องของวิทยาศาสตร์

ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมนุษย์ได้
ผมตั้งชื่อเรียกว่าเดนนี่ทายาท

ก็เพราะว่าที่ค้นพบซากโครงกระดูก

ความสำคัญของข่าวนี้ก็บอกว่านี่แหละเป็นหลักฐานชิ้นแรก
เคยอยู่ร่วมกันจริง และไม่ใช่เพียงแค่อยู่ร่วมกันเชิงสังคมเท่านั้น
มีการเรียกว่าผสมพันธุ์ข้ามพันธุ์กันด้วย ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นข้อมูลใหม่ องค์ความรู้ใหม่อีกชิ้นหนึ่ง
ว่าเรามีหลักฐานชัดเจน
ดาวฤกษ์ดวงแรกๆจากบิ๊กแบง
นักวิทยาศาสตร์คือแถลงข่าวว่าได้ค้นพบ ดาวฤกษ์ดวงหนึ่ง
และที่สำคัญมากๆนั่นก็คือ

น่าจะเป็น ดาวฤกษ์ดวงแรกๆที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่กำเนิดจักรวาลทีเดียว
อยู่ห่างจากโลก หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ปีแสง
จักรวาลของเรามีอายุ ประมาณ
หมื่นสามพันเจ็ดร้อย ล้านปี
แต่ดาวฤกษ์ตรงนี้มีอายุประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านปี
อีกข้อมูลก็คือพบว่าดาวฤกษ์ดวงนี้ประกอบด้วยธาตุเบาๆ
ซึ่งผิดกับดาวฤกษ์ทั่วไป มันก็จะมีความสำคัญ
ต่อ องค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับจักรวาล
เพราะว่าจักรวาลเป็นสิ่งที่แปลกนะครับ
ตั้งแต่อดีตมามนุษย์สนใจศึกษาจักรวาล
แรกๆนั้นจักรวาลเป็นแบบง่ายๆ เข้าใจกันว่ารู้หมดแล้ว
แต่ยิ่งผ่านมาความรู้เพิ่มมากขึ้นก็กลายเป็นปริศนาเพิ่มมากขึ้น
และนี่เป็นข่าวแรก ของ สิบ ยอดข่าววิทยาศาสตร์ประจำปีพุทธศักราช